วันนี้กินเจวันแรกแล้วใช่ไหมครับคุณวรพรฮะ ใช่ค่ะ
เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการสำหรับเทศกาลกินเจ
เพราะฉะนั้นวันนี้จะพาคุณผู้ชมตระเวนไปดูบรรยากาศการกินเจทั่วไทยนะคะ
ปีนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเป็นการกินเจ
ก็ต้องบอกว่าแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยบรรยากาศก็แตกต่างกันออกไป
ถ้าจะพูดถึงจังหวัดที่มีการกินเจแล้วคึกคักมากเนี่ยนะคะ
ต้องไปนครสวรรค์นะคะคุณนัทพงศ์
นครสวรรค์นี่คือบรรยากาศนครสวรรค์วันนี้ค่ะ
ก็มีการทยอยออกมาซื้อหาอาหารเจกลับไปรับประทาน

ถ้าเทียบกับปีก่อนถือว่าไม่คึกคัก
คึกคักเท่าที่ควรเพราะว่าทั้งคนกินคนขาย
ทุกคนก็เฝ้าระวังเรื่องของโควิดนี่แหละค่ะ
ถ้าดูจากยอดขายจะเห็นชัดเลยค่ะ
เขาบอกว่าหายไป สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ
สรรเจ้าในตัวเมืองนครสวรรค์ปีนี้ก็จะไม่มีการทำอาหารเจแจกจ่าย
เพราะว่านครสวรรค์เองยังมีตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ก็กลัวว่าจะกลายเป็นคลัสเตอร์นะคะ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีการทำอาหารเจค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศที่เมืองกินเจนครสวรรค์นะคะ
กาลสินโอ้โหกาลสินปีนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ก็ถ้าเทียบกับปีก่อนถือว่าคึกคักทีเดียวค่ะ

ร้านเจร้านนี้อยู่ที่หน้าวัดสว่างคงคาในเขตเทศบาลเมือง
คือเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยกินเจ
ปีนี้ก็เลยขายอาหารเจไปด้วย
คนก็มาซื้อกันเยอะมากกว่าที่ตั้งเป้าเอาไว้นะคะ
นี่ค่ะส่วนที่บุรีรำที่นี่ก็คึกคักนะคะ
ถึงแม้ว่าจะเข้มงวดเรื่องมาตรการโควิด
งดนั่งทานอาหารในร้านให้นำกลับอย่างเดียว
พ่อค้าแม่ค้าบอกโอ้เจอแบบนี้ทีแรกคิดว่าจะเงียบเหงา
แต่กลับพบว่าบรรยากาศคึกคักกว่าที่คิดนะคะ
มีคนให้ความสนใจมาซื้ออาหารเจ

แล้วก็ราคาอาหารเจถ้าไปสำรวจที่บุรีรำ
ปรับเพิ่มจากถุงละสามสิบเป็นสี่สิบนะคะ
ซึ่งลูกค้าก็เข้าใจสถานการณ์เรื่องของราคาวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นค่ะ
สำหรับบุรีรำเนี่ยเขาก็จะมีมาตรการป้องกันโควิด
เทศบาลเขาจะจัดเจ้าหน้าที่มาคอยตรวจคัดกรองนะคะ
แล้วก็บริการเจลแอลกอฮอล์ให้กับคนที่มาซื้อข้าวซื้อของนะคะ
ส่วนผู้ประกอบการร้านค้าทุกคนต้องผ่านการฉีดซีโนแวคสองเข็ม
หรือถ้าเป็นแอสตราเซเนก้าก็ต้องหนึ่งเข็มไม่น้อยกว่าสิบสี่วัน